ส่วนข่าวนี้ผมตามตั้งแต่เช้าแล้วผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนก็ตามตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
สวยสวยสติ๊กเกอร์สวยกล้วยทอดนะครับสวยร้านกล้วยทอดมีรถกระบะมาจอดบอกจะเอา สามพันห้าร้อย ต่อเดือน
แม่ค้ายืนยันแล้วนะทั้งสี่คนที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในคลิปต่อไปนี้นะครับ
มีบางส่วนเป็นตำรวจแน่นอนแล้วมามอบตัวแล้วด้วย
โอ้โหผมนี่ชอบพี่แม่ค้าเขาจริงจริงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง
รถกระบะสีดำมาจอดหน้าร้านกล้วยทอดที่บางใหญ่นนทบุรี
ในรถมีชายสี่คนแต่งตัวเหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบคนขับรถกระบะนะครับแล้วก็รถกระจกลงบอกมาเก็บตังค์นะแล้ว
แลกกับอะไรแลกกับการดูข้างหลังคุณลูกน้องคุณแรงงานต่างด้าว
ทั้งนั้นนะครับตำรวจอ้างว่ามาจาก สันติบาล
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งตำรวจภูทรภาคสามนะนั่นแหละ
อยู่ในรถคันเดียวกันนะครับมากันสามหน่วยงานเลย
นี่สติ๊กเกอร์นี่มีลายเซ็นด้วยเห็นไหมนางสาวอธิการพุ่มเหล็กอายุสี่สิบแปดปี
แม่ค้าร้านขายกล้วยทอดบอกว่าลูกจ้างฉันแม้จะเป็นชาวเมียนมานะ
ทำงานถูกต้องมา แปดถึงสิบ ปีแล้วมีใบอนุญาตหมดนี่นะครับ
เพิ่งจะมาเจอนี่แหละนะครับเรียกเก็บ สวยสติ๊ก เกอร์ ไม่ไม่ถูกต้อง
นี่ไปแจ้งความแล้วที่สพบางแม่นางนะตำรวจลงพื้นที่ไปสิครับคุณผู้ชมครับ
แล้วไปยืนยันว่าชายชะกันในคลิปไม่ใช่ตำรวจท้องที่นะครับ
เดี๋ยวจะติดตามตัวให้ แม่ค้าขายกล้วยทอดนะครับ
ไปดูรูปถ่ายคนขับรถกระบะในคลิปคุณผู้ชมไปเปรียบเทียบกับตำรวจ
ยศสิบตำรวจโทสังกัดกองร้อยควบคุมฝูงชนกองกำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดนนทบุรี
พบว่าเอ๊ะคล้ายคล้ายคล้ายคุณผู้ชมว่าคล้ายไหมนะครับ
ยืนยันว่าตำรวจในรูปนั่นแหละคนนี้แหละคนขับรถกระบะนะครับ
นอกจากนี้ยังพบว่าลายเซ็นด้านหลังสติ๊กเกอร์
ยังก็ตรงกับตำรวจนายนี้ด้วยฮะ
น่าจะใช่เลยค่ะพี่ ใช่ค่ะ ใช่ไหม
คือคนที่ขับรถมาเก็บเงินเราเมื่อวาน
ที่ขับคนขับรถที่เห็นหน้าชัดเจน

ไม่ตกใจค่ะ ก็ทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง
คิดไหมว่าจะกลายเป็นตำรวจจริงที่มาเป็นคนมาเรียกเก็บเงิน
ก็คิดนะคะว่าเขาเป็นตำรวจแน่นอนที่มา
เพราะเป็นคนอื่นเขาไม่มาทำแบบนี้หรอก
เมื่อบ่ายสองโมงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจจริงสองนายมามอบตัวครับผมอ่านไม่ผิด
ตำรวจจริงสองนายมามอบตัวครับที่สพบางแม่นาง
มากับทนายความมารับทราบข้อเก่าหา
ปฏิเสธนะไม่ได้เรียกรับสวยสติ๊กเกอร์ตามที่ถูกร้องเรียน
แต่ที่มามอบตัวเพื่อมาแสดงความบริสุทธิ์ครับ
ไม่มีใครกดดันยืนยันนะครับผู้บังคับบัญชา

พันธบทเอกสมพลวงศรีสุนทรครับ
ระบุว่าที่เหลืออีกสองคนเป็นพลเรือน
อยู่ระหว่างการสอบสวนส่วนตำรวจสองนายทำงาน
หลายส่วนทั้งสืบสวนแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่
ตามคำสั่งผู้ประคับบัญชาและจากการสอบสวนเบื้องต้น
เพิ่งทำเป็นครั้งแรกครับนะอย่างไรก็ตามต้องสอบสวนหารายละเอียดให้ครบทุกเรื่อง
ส่วนคดีนี้นะครับมีผู้เสียหายมาแสดงตัวแล้วคือแม่ค้าขายกล้วยทอด
แล้วก็ยังไม่มีผู้เสียหายเพิ่มเติมไม่ได้หนักใจในคดีนี้นะครับ
แต่คุณผู้ชมหนักใจหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคุณตำรวจนะ
เนื่องจากผู้บังคับบัญชาสั่งให้ดำเนินการอย่างเฉียบขาดยืดโอ้โหอันนี้ยิ่งน่าห่วงเลย
น่าห่วงเลยไอ้ตรงที่ลงท้ายด้วยจะให้ความเป็นธรรมของทั้งสองฝ่ายกับทั้งสองฝ่ายน่ะ
ผมเป็นห่วงทุกครั้งจริง
ก็แต่เรื่องนี้พอมันเปิดเผยขึ้นมาก็ทำให้เห็นว่าบ้านเราก็มีเรื่องที่ต้องเก็บกวาดกันอีกหลายเรื่องเลยนะคะ